มาดูความเคลื่อนไหวการเลือกตั้งกันหน่อยค่ะ
ก็มีความไม่ชอบมาพากลที่ชาวบ้านร้องเรียนอยากจะให้ตรวจสอบค่ะ
ที่ขอนแก่นนะคะชาวบ้านเป็นร้อยคนรวมตัวไปพบในอำเภอให้ตรวจสอบกำนันค่ะ
บอกว่าวางตัวไม่เป็นกลางเก็บบัตรประชาชนของชาวบ้านไปกรอกลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ไม่ยินยอมด้วยนะคะ
นางจงกลรัฐแสงสีเรืองค่ะอายุห้าสิบสี่ปีกับชาวบ้านที่ตำบลสาวถีอำเภอเมืองขอนแก่นกว่าร้อยคนคุณผู้ชม
ไปยื่นหนังสือร้องเรียนกับในอำเภอให้ตรวจสอบกำนันตำบลสาวถี
อ้างว่าวางตัวไม่เป็นกลางฝักใฝ่นะคะในตัวผู้สมัครและพรรคและพรรคการเมืองหนึ่งของเขตเลือกตั้งที่สองขอนแก่นค่ะ
แล้วพฤติกรรมก็คือจดรายชื่อแล้วเก็บบัตรประชาชนของชาวบ้านที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเอาไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า
และแนะนำให้เลือกผู้สมัครเบอร์ห้ากับพักที่เบอร์ห้าสังกัดเท่านั้น
อันนี้คือชาวบ้านเขาก็มาร้องเรียนแบบนี้นะคะนายพีรพงศ์มาหาชาวบ้านโคกล่ามเนี่ยบอกว่ามีคนใกล้ชิดผู้นำชุมชนมาเก็บบัตรประชาชนผู้สูงอายุในหมู่บ้านไป
จึงพามาแจ้งความเพราะทุกคนไม่มีใครรู้ว่าจะเอาบัตรประชาชนไปลงชื่อเลือกตั้งล่วงหน้า
ถามกับปลัดอำเภอก็บอกว่าตำบลสาวัตถีมีคนลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเพียงเจ็ดคนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเขาอยากให้ตรวจสอบผู้นำชุมชนค่ะ
ประชาชนไปโดยที่เจ้าตัวไม่รู้ว่าเก็บไปเลือกตั้งนอกเขต
ไปดูอีกด้านหนึ่งบรรยากาศหาเสียงของคนนี้ค่ะ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทค่ะหัวหน้าพักเสรีรวมไทยนะคะ
วันนี้ก็นำทีมผู้สมัครจังหวัดอุดรธานี
หาเสียงในตลาดสดเทศบาลค่ะก็ต้องไปทุกที่นะคะไปตลาดสดก็แวะร้านขายกาแฟโบราณ
พอไปร้านกาแฟก็ต้องโชว์ลีลาชงกาแฟนิดนึงถูกไหมคะ

ก็ไปชงให้กับทีมหาเสียงได้ชิมฝีมือนะคะ
ทุกคนก็บอกว่าหวานแต่อร่อยค่ะดูดูท่านะคะนี่ค่ะ
วันนี้ไปตลาดเหมือนกันนะคะตลาดเจ้าพรมที่พระนครศรีอยุธยา
ก็เดินขอคะแนนเสียงให้ผู้สมัครทั้งห้าคนของพัก
พี่น้องประชาชนก็มาทักทายอย่างกันเองนะคะ
ตอนที่เดินในตลาดเนี่ยค่ะแม่
แล้วแม่ค้าบอกว่าเนี่ยถ้าปล่อยปลาไหลเนี่ย
การทำงานจะลื่นไหลจะได้เป็นนายก

ซื้อปลาไหลเอาไปปล่อยเป็นสิริมงคลให้กับบ้านเมืองค่ะ

ค่ะ ทำบุญครับผม ทำบุญให้กับพี่น้องคนไทยทั่วประเทศและก็ให้ประเทศด้วยนะครับทำบุญให้ทุกคนได้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองความเจริญก้าวหน้าคิดสิ่งใดให้สมความปรารถนา คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งแคนดิ
นายกรัฐมนตรีที่รายการไทย
รัฐทอล์กนั้นได้ไปคุยด้วย คุณพิธาลิ้ม
เจริญรัฐครับหัวหน้าพักเก้าไกลสิ่งที่อยากจะให้ฟังสิ่งที่อยากจะให้ดูก็คือมี
คนรุ่นเรามักจะเอาความฝันไปฝากกับลูก
ทิมพิธาเอาความฝันของตัวเองไปฝาก open เลย ไม่ความฝันของผม
ความฝันของผมมีให้ฝากให้คนที่มีคิดอุดมการณ์แบบผม
คนที่ต้องการทำงานแบบการเมืองแบบผม
คนที่เห็นประเทศไทยในอนาคตที่อยากเป็นอย่างผม ไม่ได้มีหน้า ครับ

ถ้าผมมีความฝันอยากจะทำการการเมืองแล้วสมมุติว่าจะส่งต่อให้ลูก
และให้คนที่เป็นนามสกุลเดียวกันเป็นลูกผมมาทำงานต่อ
พรรคเราหรือผมไม่มีวิธีคิดแบบนั้น
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นความฝันของของผมก็ถ้า ไม่ฝากกับคนอื่นก็ให้มันตายไปกับผม นะเนี่ย อืม
แต่ว่าเขาควรที่จะมีความฝันของเขาเอง
แล้วถ้าเกิดเขาคิดเกิดจะฝันแบบพ่อก็อีกเรื่องหนึ่ง
ที่จะต้องได้รับการตรวจสอบแล้วผมก็ได้ยืนยันไปแล้วว่าไม่ได้มีความรุนแรงในครอบครัวผม

ครับด้วยความรักยืนยันว่าไม่มีความรุนแรงครับผม คนเขา
องทักษิณเป็นปีศาจร้ายนะครับ
ถามไม่ได้หมายความว่าคิดนะถามเพราะมีคนรู้สึกแบบนั้น
แต่อีกกลุ่มคนอาจจะรู้สึกว่าคุณทักษิณเป็น

พลเมืองคนหนึ่งเนี่ยก็ควรที่จะได้รับความยุติธรรม

ใครก็ตามที่อยู่ในแผ่นดินไทย
จุดอ่อนของเขาก็คือว่าเขาไม่เหมาะสมกับความท้าทายใหม่
จุดแข็งของเขาก็คือเป็นเขาเป็นผู้นำฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ได้การยอมรับ
เป็นคนที่ถ้าอนุรักษ์นิยมอยากจะให้ทำแบบไหนเขาก็จะทำแบบนั้น
อันนี้มันเป็นปัญหาที่ที่นั่นแต่ปัญหาที่หนักที่สุดของเขาก็คือความชอบธรรมในการเข้าสู่อำนาจ
เขายึดอำนาจมา พอเขายึดอำนาจมาเนี่ยมันไม่ได้มาจากเสียงของพี่น้องประชาชน
ปีแรกไม่มีฝ่ายค้านมีแต่พรรคพวกเขาสวที่ตั้งมาก็มาจากอำนาจของเขา
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องอายุ มันไม่ใช่เรื่องแค่สุขภาพ มันไม่ใช่เรื่องแค่ความสามารถ อืม
แต่จะให้พูดในความสามารถเป็นผู้นำที่มาจากกองทัพแต่ปฏิรูปกองทัพไม่ได้เนี่ยคุณก็ต้องพิจารณาตัวเอง